มีส่วนสำคัญกับประเพณีลอยกระทงนะคะ
ก็คือการที่คนเรานั้นไปขอขมาต่อพระแม่คงคา

วิถีชีวิตของคนริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ก็ถือว่าเติบโตมากับแม่น้ำสายนี้นะคะ

ทำให้สภาพในแม่น้ำนั้นมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ
แต่ว่าวิถีชีวิตยังคงเดิมนะคะโดยเฉพาะการเป็นเส้นทางอาชีพ
และแหล่งทำมาหากินของชุมชนที่อยู่บริเวณรอบๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ติดตามรายละเอียดประเด็นนี้จากคุณธงชัยคำวิเศษค่ะ
อาทิตย์ทอแสงเหนือลำน้ำเจ้าพระยาเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นวันใหม่
ปลุกวิถีชีวิตคนริมน้ำเจ้าพระยาที่ท่าน้ำปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีให้คึกคักขึ้น
หลายคนเพิ่งพาลำน้ำเจ้าพระยาเดินทางเข้าไปทำงานในเมือง
ขณะที่อีกหลายชีวิตออกมาทำมาหากินในลำน้ำเจ้าพระยา
ครอบครัวมากคำชาวบ้านหมู่ห้าตำบลคลองพระอุดม
ยังออกหาปลาด้วยวิธีลอยตะข่ายจับปลาสวายตัวโตจากธรรมชาติ
วันที่เราไปพบโชคดีจับปลาได้ตัวใหญ่ๆรวมได้ถึงสิบตัว
จากปกติหาได้วันละ สองถึงสาม ตัว
ส่วนคนในบ้านอาศัยแม่น้ำปลูกผักบุ้งน้ำไร้สารให้เติบโตตามธรรมชาติ
แต่ละวันเก็บเกี่ยวพอกินประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
เหลือจากนั้นเก็บขายสร้างรายได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
วิถีชาวบ้านริมน้ำที่ปากเกร็ดที่เลี้ยงชีพด้วยการหาปลาปลูกผัก
สะท้อนให้เห็นว่าแม่น้ำสายนี้ยังเป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้านริมน้ำอีกไม่น้อย
แล้วก็มีการหาผักหาปลาหาผักขายมั่งอะไรมั่งกินมั่ง
ปลาก็หาที่ขายมั่งกินมั่งเราก็มีประมงลงไข่
เอาไข่ลอย หาปลาบางทีก็ไข่จม
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเฮียสมชายลอยลำใต้สะพานพระรามสี่
อาศัยสายน้ำนี้คอยเสิร์ฟความอร่อยให้ลูกค้า
ตั้งแต่เป็นเรือเร่ขายมาปักหลักใต้สะพานพระรามสี่
เฮียสมชัยขายก๋วยเตี๋ยวเรือมายาวนานถึง สี่สิบ ปี
เขาบอกว่าถ้าไม่มีแม่น้ำเจ้าพระยาก็คงไม่มีเขาทุกวันนี้
ความผูกพันกับวิถีชีวิตชาวน้ำทำให้บุรุษปรายศนีย์วัย สี่สิบสาม ปี
เป็นอีกคนที่มีความสุขกับการขับเรือส่งจดหมายและพัสดุปรายศนีย์
ให้ถึงมือชาวบ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบ สี่ ตำบลในอำเภอปากเกร็ด
กว่า ห้าร้อย หลังคาเรือน แม้จะเสี่ยงกับอุบัติเหตุและกรำแดดร้อนๆ
แต่เขาก็เต็มใจและรักในงานนี้
ลำเนาพ่อแม่ผมก็อยู่เจ้าพญาผมก็เกิดอยู่เจ้าพญานี่ครับ
ชีวิตผมก็ตอนนั้นผมก็ขายต้อมสมัยต้มก๋วยเตี๋ยวชามละบาท
จนเดี๋ยวนี้สามสิบ สามสิบห้า บาทอยู่ทุกวันนี้ครับขายมานานเหลือเกินครับ
ถ้าไม่มีเจ้าพระยาลุงคิดว่าชีวิตลุงจะลำบากหรือว่าอะไรไหม โอ้โหมันก็
มันก็มองไม่เห็นนะเพราะมันก็ต้องไปอีกรูปแบบนะครับ
ผมคือว่าผมเกิดอยู่เจ้าพญาผมหากินอยู่เจ้าพญา
ผมได้มีกินมีใช้ก็แม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยที่วิ่งเรือขายอยู่ทุกวันนี้
ผมก็ได้กินอยู่ได้มีกินมีเลี้ยงจนเลี้ยงลูกจนจบปริญญาทุกวันนี้ครับ
จนมีงานมีการทำครับ
ก็อยู่มาตั้งแต่เกิดนะครับอยู่มาตั้งแต่เล็กเลย
ก็ มัน

เออ คำจะเลือกสักคำเป็นคำอะไรดี
ก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำให้ดีครับ
คือหัวใจของมนุษย์ ต้องดูแลรักษาต้องดื่มต้องกินกันต้องใช้
หลายชีวิตที่ยังพึ่งพาลำน้ำเจ้าพระยาในการเลี้ยงชีพ ทำงาน และอาศัย
บอกว่าพวกเขารักและหวงแหนในสายน้ำแห่งนี้
ทุกวันพวกเขาจะช่วยเก็บขยะมูลฝอยที่ลอยอยู่บนผิวน้ำบริเวณบ้าน
และไม่ทิ้งเศษอาหารที่กลายเป็นของเสียลงสู่แม่น้ำ
เพื่อให้แม่น้ำสายนี้หล่อเลี้ยงชีวิตของคนรุ่นต่อไปตราบนานเท่านาน
ธงชัยคำวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน